ให้สัมภาษณ์ว่าอีกสองปีจะไม่เป็นนางเอกแล้วเหรอโอ้โห

คือตอนนั้นต่อธนภพเขาถามแล้วเราคุยกันเองแล้วไม่รู้ว่าเปิดไวเลสแล้วมันมันเป็นรายการสดไง
เราก็อ้าวตายแล้วฉันประกาศไปแล้วเหรอเนี่ยว่าอีกสองปี
ตอนที่แอนอายุ ยี่สิบห้า เขาเคยขอแอนแต่งงานครั้งหนึ่งแต่แอนอะ
แอนยังเด็กมากไงตอนนั้นแอนเพิ่งเล่นละครกับเคนน่ะที่บอกว่าเรื่องแรงเงาอะ
มันยังเด็กมากเลยเราก็ไม่ ได้แต่งตอนนี้ไม่ ได้ ครับ ขอทำงาน ก่อน

มันก็ถ้าก๊อปปี้เพื่อนก็แบบเออเป็นนางพยาบาลเป็นครูอะไรไปเรื่อย
แต่จริงๆก็ชัดเจนแล้วตั้งแต่สิบขวบว่าอยากเป็นนักแสดง
อืมมันมาจากไหนครับไอ้ไอ้แรงบันดาลใจหรือ
ว่าดูละครตั้งแต่เด็ก

ความฝันนั้นหนึ่งเดียวคือเราอยากเป็นดาราอยากแสดงอย่างเหมือนในจ้อแหละ

เหรอครับแล้วมันเดินทางต่อมายังไง
ก็หาวิธีสมัครสมัครอะไรไปตามเรื่องราวอะไรอย่างนี้
ไปสมัครของถ่ายแบบไว้น่ารักเพราะเรายังเด็กไง อื

ครับ ก็ไปถ่ายแบบแบบวัยรุ่นก่อนก็ได้อะไรเงี้ย
เสร็จแล้วก็แบบได้ชวนไปเล่นหนัง

แล้วก็ได้เติบโตมาไปอยู่ช่องเจ็ดย้ายมาอยู่ช่องส

คุยเรื่องเรื่องชีวิตหน่อยนะครับคุณแอน
เติบโตมากับคุณยายคุณยายเป็นต้นฉบับของคนที่ที่ไม่มีแต้มต่อนะ

ตอนนั้นคุณยายเลี้ยงแบบไหนครับ คุณ พ่อคุณแม่ คือ แม่คุณคุณ
คุณแม่น่ะเขาเขาเขาแต่งงาน แต่งงานกับกับ คุณพ่อพี่ชายไปดูแล ครอบครัวนั้น ครับ
แล้วเสร็จก็มามามีแอนกับคุณ พ่อ อีกคนนึงอะไรเงี้ย อืม ครับ
เสร็จแล้วก็ก็เลิกลากันไป แล้วก็ แอนก็เลยแม่ก็เลยแบบเลี้ยงไม่ไหว อืม
เพราะแม่ต้องทำงานก็เลยฝากแอนไว้กับคุณยาย
ยายก็เลยแบบดูแอนตั้งแต่ baby เลยอะ
เล่าประสบการณ์ตอนอยู่กับคุณย่าให้ฟังหน่อยสิสนุกไหม
สนุกเพราะว่าพออย่างที่บอกแอนเกิดมาแล้วแอนก็ไม่รู้หรอกว่าพ่อแม่คืออะไร
ว่ามนุษย์ต้องมีพ่อแม่ถึงจะมีความสุข หรือถึงจะอบอุ่นเราไม่ได้คิดอ๋อเหรอ
เพราะพอเหมือนว่าเราจำทุกอย่างได้เราก็มีผู้หญิงคนเดียวอยู่ข้างๆเราอ่าอ่า
แล้วก็สอนเราอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราก็รักอยู่แต่คนเนี้ย ไม่เอาใครเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมอืม
แล้วก็ เราโตมาแบบ ยายยายทำงานได้วันละสี่สิบบาทก็กินกันแบบสี่สิบบาท
บาทต้องเอาแอนไปโรงเรียนเหลือสามสิบห้าบาทก็ต้องกินอาหารเช้ากลางวันเย็น
ต้องอยู่ให้ได้มื้อละสิบกว่าบาท ในไงซื้อแค่หมูชิ้นหนึ่งขีดหนึ่ง น้ำมันหมูสามบาทตรงนั้น อืม ค่ะ
ที่เหลือก็เป็นเครื่องเคียงเป็นผักแค่นี้เลยแล้วที่เหลือก็เป็นยาเดือดมยาหอมของยายไป
มีชนวันวันชนวันแค่นี้เลยจริงๆ ใช่อย่างนั้นเลยอะไรเงี้ย หาเช้ากินค่ำเรียกง่าย
แอนก็อยู่ได้เพราะยายก็เกลี่ยดีมากบางวันถ้าไอ้นี่ไม่ได้ก็ก็อะไรอะ
บางทีแกเล่นไพ่ได้อะเดี๋ยวได้เงินพิเศษ อะไรเงี้ย เล่น แกเล่นอะไรป๊อกเด้งเหรอ
เล่นไพ่ตองอะ อ่า พอได้มา ใช่แอนก็อาจจะได้กินกินเย็นตาโฟ ก๋วยเตี๋ยวเอาไพ่ตอง คนสมัยโบราณ อ๋อ
มื้อหรูของเราสำหรับสำหรับสมัยนั้น พอกินใช่พอเรากินเย็นตาโฟก็จะมีแบบ
ยายก็จะซื้อกินเย็นตาโฟแบบชามเดียวแล้วก็เส้นใหญ่
แต่แอนเป็นเด็กกินเส้นใหญ่เพราะยายสั่งว่าใหญ่มันน้ำหนักมันเยอะ มันทำให้เราอิ่มแล้วก็ต้องใส่ข้าว ลงไปอิ่มอ๋อ
แอนเลยเป็นเด็กกินติดเส้นใหญ่เหมือนคนแก่ ค่ะ แล้วก็เออเออเออก็ก็กินอย่างนี้แหละ ก็ ค่ะ อืมอืม
ก็เป็นอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆแต่ถ้าวันไหนที่แอนแบบอยากจะมีรายได้เป็นของตัวเองก็ไปรับจ้างล้างชาม ร้านก๋วยเตี๋ยว อืม ค่ะ
หรือไปแบบอยากไปรับจ้างล้างชามให้เด็กนักเรียนมื้อเที่ยงที่โรงเรียนเราก็จะได้ก๋วยเตี๋ยวกินฟรี
บางทีแอนก็อยากกินก๋วยเตี๋ยวบ้างอะ อะไรอย่าง เงี้ยค่ะ มันมันจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็เป็นชีวิตที่อยู่กับยายแล้วยายก็เป็นคนแบบจะเอาอะไรมันต้องรอไง อืม อืมอืม อืมอืม
จะจะซื้อจักรยานสักคันหนึ่งยายก็ต้องเก็บเงินเป็นปีอะ แล้วไปซื้อต่อคนอื่นเขาห้าร้อย จักรยานคันละห้าร้อยเราก็ได้มารองเท้าที่บอกว่าที่เคยเล่าอะรองเท้าอะเรามีรองเท้านักเรียนคู่หนึ่ง เราก็เป็นรองเท้าแตะนันยางของยายแล้วเราก็เป็นเท้าเล็กๆเราก็ใส่รองเท้าแตะยายอะ อะไรอย่างเงี้ย อืมอืม อืม
ถ้าสมมติจะไปวัดยายต้องใส่นันยางแอนก็ใส่รองเท้านักเรียน แล้วรองเท้านักเรียนคือคู่เดียวเที่ยวทั่วไทยอะค่ะ ไปทั้งโรงเรียนไปทั้งไปไหนก็ได้หมดมันก็เป็นชีวิตที่เรารู้สึกว่าคือไม่รู้หรอกว่ามันลำบากไม่รู้หรอกว่าอันนี้เรียกว่าไม่โอเค เราโอเคอะ เนี่ยมีความสุขมีความ ค่ะ ค่ะอืมมีความสุขแหละ อืม

ไม่ไปยุ่งกับผู้ชายไม่กลับบ้านกลางคืนไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็เชื่อฟัง เพราะยายชอบเล่าให้มันน่ากลัวเราก็ กลัว แล้วออกไปเนี่ยเดี๋ยวมันดึงเราไปทำไม่ ดีไม่ร้ายอะไร อย่างเงี้ยเรา อ๋อน่ากลัวจังเลยอะไม่ไปก็ได้อะไรเงี้ยเราก็จะไม่ใช่เด็กแบบท้าทายไง ก็รักยายอยู่กับยายอะ มีความสุขดีค่ะ ครับอืมเช่นเช่น เออเออเออสมัยก่อนนะ อ่า ครับอืมอืมความสุขหนึ่งเดียวของเราสมัยก่อนก็อยู่กับคุณยาย อ่าดูละครกับคุณ ยาย ใช่ค่ะ ดูละคร กับยาย happy เวลาแม่มาทีแม่จะชวนไปไหนก็
ไม่อยากไปกับแม่ไม่อยากอยากอยู่กับยายคนเดียวอะไรเงี้ ยแล้วยายกับห้าโมงเย็นเนี่ยถ้ายายไม่มานี่ แอนเดินหาแล้วนะ ไปหลุดอยู่สวนไหนเป็นลมอยู่สวนไหนหรือเปล่า บางทีเป็น มีเป็น ลางเป็น ลมจริงๆแล้วแอนไปถึง แอนก็แบบอยากให้ยายกลับบ้านเร็วก็บางทีเขา ถางหญ้าไว้อย่างยายแอนมีอาชีพถางวัชพืช พค่ะอืมอืมอืม ค่ะ เออนะเป็นห่วง อายุเยอะนะเออใช่ ใช่ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ค่ะ อถางเสร็จอะ เขาก็ต้องหิ้วตะกร้า ไปทิ้งไม่ใช่ว่าถางแล้วทิ้งไว้ตรงนั้น แอนก็จะ อ่าใช่ใช่ใช่

มันไม่ได้มาจากการสั่งสอนของพ่อแม่อย่างเดียวอะมันเป็นเส้นทางเดินระหว่างทางที่เราไปอะมัน เป็นตัวสะสมความเป็นตัวเรา เพราะฉะนั้นประสบการณ์จึงสำคัญสำหรับ การเติบโตของเราอะ เพียงแต่ว่าในประสบการณ์นั้นเราต้องมีคนสักคนหนึ่งคอยดึงรั้งเราไว้เวลาที่เราทำอะไรที่มันเกินเรื่องเกินราวหรือแบบไม่โอเคอะอืมอืมอืมอืมค่ะ ไรเงี้ยเราก็ อย่างน้อยยังมีคนแก่คนหนึ่งสอนเราไม่ใช่เด็กแบบไม่มีหัวนอนปลายเท้าอืม
อย่างนั้นน่ะ เรายังมีผู้ปกครองอยู่ก็เลยรอดไป ครับอืมอืม อืม คุยเรื่องเกี่ยวกับเจ้าหญิงของวงการบันเทิงนะครับ
ค่ะ คุณแนนมันมาจากไหนมัน

ฉายาที่นักข่าวชมรมนักข่าวบันเทิงมั้ง

แล้วก็เรียกแอนมาจนถึงเนี่ยแอนจะห้าสิบอยู่แล้วเนี่ย

นี่จะห้าสิบแล้วเหรอ ครับ สี่ห้าค่ะสี่หกค่ะก็คือหมายว่า

เขาก็บอกว่าเออให้เพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลวร้าย

เป็นฉายาที่ผมว่า
คนทั้งประเทศไร้ข้อครหา ค่ะ

หรือรู้สึกว่ามันเออมันเออมันชุ่มชื่นหัวใจสำหรับเรา

แต่ว่าพอมาตอนนี้พอแอนเริ่มอายุเยอะขึ้น

การสื่อสารของแอนมันก็อาจจะไม่ได้เรียบร้อยมาก

แอนก็กล้าที่จะแบบดิบๆอะไรของแอน
แต่แอนก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นมันก็ไม่น่าจะเป็นผลอะไร

ถ้าถ้าเขาจะมองแอนไม่เรียบร้อยอย่างที่คิด
ไม่รู้ว่าความหมายของคำว่าเจ้าหญิงของเขา

ถูกกติกาทำอะไรแอนถูกกติกาของแอนมา

เขาก็เลยให้เราอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ อืมอืมอืม

แอนก็ไม่คิดว่าเขาจะมาถอนตำแหน่งอะไรแอนนะนึกออกไหม ไม่มี

ยกก็ไปให้น้องยาย่าอย่างที่แอนเคยบอกน้อง

ไม่ยึดติดเหรอ แต่มันเป็นควา ไม่ยึดติดนะคะ

เขาก็ยังไม่เอาไปซะดีนะ ก็ยังให้
ผมผมมองว่าเป็นเรื่องการทำตัวแล้วก็ผลงาน

ที่อยู่ในวงการมา สามสิบสาม ปี ค่ะ

ใช่ คือแอนแค่รู้สึกว่าคนเราเกิดมา

มันต้องเป็นฟันเฟืองที่สำคัญของสังคม

เป็นแม่บ้านที่เก่ง เป็นแม่บ้านที่รับผิดชอบ อืม

จะเป็น แม่ค้า จะเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยครับ อืม
คือเราสำคัญสำหรับคนอื่นน่ะ

เคลื่อนไหวของของของ สังคมอะนึกออกไหมสังคมเนี่ยนะ
เรามีประโยชน์กับคนอื่นยังไงเราก็อยู่ได้

เพราะฉะนั้นทำงานก็เหมือนกันเราต้องต้องเคารพในงานเราแล้วก็ต้องให้คุณค่ากับงานเราเราไม่ดูถูกคนดูอะอะไรอย่างเงี้ยแอนว่าในทุกอาชีพอะคน

ศักดิ์ศรีของแต่ละ อาชีพเท่ากัน คุณทำของคุณให้ดีที่สุด ใช่ใช่ในเท่ากัน ใช่
ศักดิ์ศรีคงจะงดงาม ใช่แล้วจะงดงาม

ในทุกต่อให้เรามีความรู้แค่นี้
อย่างยายแอนอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เป็นคนมีความรู้
อ่านหนังสือก็ไม่ออก แต่ดายหญ้าเก่งๆอืม

ใช่แล้วเพราะฉะนั้นยายแอนก็มีประโยชน์ไง ใช่
สำหรับเกิดมาทั้งทียายแอนมีประโยชน์นะไม่ใช่ไม่มี

เราก็พยายามสอนลูกหลานของเราอะนะ
อย่างน้อยเป็น Grab ก็เป็นให้มันชัดเจนไปเลยแข่ง

แอนเชื่ออย่างนั้นก็แล้วคำว่าเจ้าหญิงของวงการเหมือนกัน

เป็นเจ้าชายในอาชีพตัวเองได้ไง
ในทุกไอ้นี่ในความรู้สึกแอนนะ ค่ะ

นั้นอาชีพนั้นต้องดูใหญ่โตหรือหรูหรา
เราถึงจะได้รับยศรับเกียรตินี้มันไม่เกี่ยว
น่ารักนะ อืมค่ะ สามสิบสาม
ปีอยู่ในวงการบันเทิงเล่นละคร สามสิบห้า เรื่องถือว่าน้อยไปไหม?

เกณฑ์ในการรับละครทำไมมันถึงน้อยแบบนั้นนะครับ
มันเป็นหลัก หลัก จิตวิทยาไหม ไม่ค่ะตอนนั้นก็คือว่าไม่
แอนแค่ว่าเรื่องไหนเล่นแล้วเห็นภาพถึงจะรับ

เอาแค่ว่า เราเห็นทางในการเล่นหรือเปล่า
และปกติละครเรื่องนึงมันก็ใช้เวลาเกือบปีอยู่แล้ว

ก็คือหมายว่าพอรับละครเรื่องนึงเขาก็ต้องส่งบทมา
ครับ เขาอาจจะให้บทเรามาอ่านล่วงหน้าสักสองเดือน

ก็อ่านจากเรื่องย่อก่อน แล้วว่าเล่นกับใคร

แล้วก็อาจจะมีบทสักสองตอนห้าตอนแล้ว

เป็นเจ้าหญิงนะ เล่นกับณเดชน์นะ อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ต้องแบบมีไปถ่ายต่างประเทศ
เราก็จะเห็น value ของของเรื่องแล้ว
ว่ามันอย่างงี้งี้งี้อะเรื่องนี้น่าสนใจก็เล่น

ยังไงครับเอาบทไปต่อไปทำงานแล้วอยู่กับตัวเอง

คนอื่นทำไงไม่รู้แต่แอนอ่านให้อ่านทั้งเรื่องให้จบก่อน

เราก็จะรู้แล้วอ๋อ เป็นอย่างนี้Cycle เป็นแบบนี้
มีอาชีพเป็นทนายนะอ่าเป็นอย่างนี้อ่า
แล้วก็เป็นคนสวยคนหนึ่งรูปร่างดีคนหนึ่ง
อะไรอย่างเงี้ยอะวันเรื่องเรื่องเล่นเป็นคนท้อง

เพราะเป็นเจ้าเนื้อ เพราะ เดี๋ยวแอนก็ ต้องมีลูกให้เหมือนอ่า ให้เหมือนคน ท้อง

คือมันเราก็จะต้องรู้ว่าเราจะต้องจัดการกับตัวเองยังไง

แต่ว่าก็มีการเตรียมตัวบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอจะเข้าฉากก็ค่อยมาอ่านบทตรงนั้นอีกทีนึง

แล้วไปหน้าเซตแล้วคุยเล่นได้เลยเล่นไม่ได้
ต้องย่อยก่อนหน้าเซตแล้วแอนถึงจะเข้า
แล้วเวลาละครจบเนี่ยตัวละครมันจบกับเราไหม

เออแอนเป็นคนโชคดีแอนไม่เคยเอากลับบ้านเลย

กลับ บ้านปิดเป๊ะ แอนหลับ หลับ หลับหลับไม่สนใจ

ทำให้เราตัดไม่ยึดติด

ให้คนเป็นนักแสดงมันค่อนข้างปรับตัวได้เร็วและอดทน ครับ
ไม่มีตัวละครไหนที่ติดเราแบบกลับบ้านเลยใช่ไหม?

แอนทองประสมให้สัมภาษณ์ว่าอีกสองปีจะไม่เป็นนางเอกแล้วเหรอ

เราก็อ้าวตายแล้วฉันประกาศไปแล้วเหรอเนี่ยว่าอีกสองปี ความหมายแอนคือรับ ไม่ไม่แอนรับเล่นละครไปเรื่อยๆอยู่แล้วแต่สถานะมันคงเปลี่ยน และในความหมายมันคือ
ไป อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ รับได้รับได้เพราะว่าแอนแอนโตพอที่จะ ที่จะ จัดระเบียบรับ ได้เหรอ เออมืออาชีพเนาะ

เงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ถ้ารับได้อย่างเงี้ยจากดรฟอสเตอร์ที่เราอืมอืม
เล่นอยู่อย่างเงี้ยมันก็ยังอยู่ในวัยที่เราเล่นเป็นผู้หญิงที่ มี ลูกและมีใช่ ใช่ใช่
บทบาท ใช่ ใช่ ครับ อ่าอ่า สามีสม บทบาทสมสมตัว ของเขาอันนี้เขาเป็นนางเอกอยู่ไงก็เป็นได้อยู่ ซุปตาสองห้าศูนย์ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วเป็นเป็น

ยุคนี้โชคดีที่ว่ามันไม่มีกรอบของความเป็นนวนิยายว่านางเอกต้องเด็กกว่า
พระเอกแล้วนางเอกต้องอายุข้ามเกินสามสิบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังเล่นเป็นนางเอกได้แต่เป็นนางเอกในวัยของเรา
แต่เดี๋ยวสักจะห้าสิบมันก็คงจะต้องเป็นหมาไหมเป็นอะไรไปแล้วแหละอะไรอย่าง

เป็นได้อะไรอย่าง เงี้ยค่ะแล้วแต่ว่าแอนว่ายุคนี้มันดีอย่างหนึ่งที่ว่า ครับ
เรื่องอะพล็อตเรื่องมันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้ว
มันเป็นอะไรก็ได้อย่างที่บอกว่าวันหนึ่งอาจจะแบบ
เห็นแอนห้าสิบแต่มาเล่นเป็นนางเอกอยู่ก็ได้
คนก็ยังดูเพราะว่าเรื่องมันน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ย

พูดอะไรเพื่อเป็นปากเป็นเสียงต่อค่านิยมนะฮะ
หลายคนก็ เชื่อว่านางเอกต้องเด็ก ค่ะ

ผมก็ยังเป็นนางเอกได้นะแต่ นางเอกให้มันสมเรื่องราวค่ะ สม
เรื่องราวใช่ คือแอนว่า

ครับ รู้สึกว่าเราเริ่มอายุ สี่สิบ ขึ้นน่ะ

ใช่ มันเริ่มต้นที่ สี่สิบ แล้วมันมีอะไรหลายอย่าง
ที่มันถูกถ่ายทอดได้แล้ว
โคตรที่จะเป็นตัวแทนของคนวัยนี้เลย

แล้วน่าสนใจแต่มันมักจะไม่ได้ถูกถูกเอาไปใช้อะ
แต่แอนเชื่อว่าหลังจากนี้จะมี
แอนจะไม่แอนก็เชื่อว่าแอนจะไม่อดตายหรอก

เงี้ยค่ะ อย่างที่บอกฮะว่าไม่ใช่แค่เมืองไทยนะต่างประเทศนี่นะ ใช่

เราต้องดูแลร่างกายนิดนึงแค่นั้นเองดูแลหน่อย ครับ
ไม่ใช่ว่าปล่อยเพลอะไรอย่างเงี้ย
มันก็นิดนึงเราก็ต้องทำตัวให้พร้อม ที่จะลุยงานด้วยครับ
ย้ำอีกทีเพื่อเพื่อให้ทุกคนไม่ตกใจนะ

หาเจ้าสาวมาเกือบพันปีแล้วมาเจอ แอนทองประสมเหรอ ใช่ ใช่ใช่ใช่

ไม่หรอกมันก็บังเอิญเขาเจอกันเราตอนอายุยังเด็กน้อย
แล้วเราก็ ดันแบบเป็นเพื่อนกัน เหรอ
เหมือนแบบคบกันไปเรารักกันเป็นแฟนกัน
จนเราแบบ มันสนิทกันจนแบบ
มันแบบผูกพันไปเบอร์ไหนต่อไหนแล้วอะนึกออกไหมคะ
มันก็เลยแบบมันทิ้งกันไม่ได้ล่ะ
ยังไงเขาก็จะจะอยู่ข้างๆแอนไปแบบนี้แหละ อืม
อะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่างานแต่งงานอะไรอาจจะไม่มีแล้วแหละ
เพราะว่ามันมันเกินเวลาที่จะต้องมานั่งเซตงานอะไรแล้ว
แต่ว่าเราก็รักแล้วก็เราก็ดูแลกัน
ครับเวลาเรามีความสุขเราไม่ค่อยนับวันนับคืน เออไม่
๒๐ปี๒๑ปีแล้วค่ะ
แบบ นานมากอะไรเงี้ย อืม แต่เขาก็เขาก็ ก็ทำให้เราแบบเออสบายใจอะไรเงี้ย อืมค่ะ ครับ อืม อืม อืมครับเขาจีบเรายังไงจำได้ไหมมันลืมไปแล้วปะไม่ได้จีบ เลยค่ะคือของ
คุณเอมันเป็นแนวแบบเหมือนคุยปรึกษากันเรื่องเรียนต่อ
โตก็คุยแล้วเขาไม่ใช่เป็นสไตล์แบบมาจีบหญิงอย่างนั้นอะ

อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาจนถึงตอนนี้
มุมมองความรักอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเปลี่ยนไปไหมครับ?

จริงๆแอนไม่ได้มีอุดมคติ

แต่งงานไปอยากจะมีลูกไหม
หรือยังไงอะไรเงี้ยไม่เคยคิดอะไรอย่างนี้เลยเชื่อไหม
มันเลยแบบไม่ได้วาดฝันอะไรไว้เลยก็ คือเหมือน just พอคบก็คบอืม
ไปวันต่อวันเลยอย่างเงี้ยมีความ สุขกันวันต่อวันแล้วไปเรื่อยๆ อืม
แต่ตอนที่แอนอายุ ยี่สิบห้า เขาเคยขอแอนแต่งงานครั้งหนึ่ง
แต่แอนอะแอนยังเด็กมากไงตอนนั้นแอนเพิ่งเล่นละครกับเคนอะ
ที่บอกว่าเรื่องแรงเงาอะ มันยังเด็กมากเลยเราก็ ไม่ได้แต่งตอนนี้ไม่ ได้ อาๆ ๆครับขอทำงาน ก่อน
ทำงานก่อนแล้วพอถึงเวลาแบบเรา สามสิบห้า เราก็ดันมาเป็นผู้จัดเซตบริษัท
ก็ยุ่งหัวฟูหันมาอีกทีเอาสี่สิบแล้วทำไงดีอะไรเงี้ย
ก็เออไม่ต้องแต่งมาแล้วไหมอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ แค่นั้นเลยค่ะไม่มีอะไรซับ อืม
คุณเป็นผู้หญิงในอุดมคติของผู้ชายนะคุณไม่เช็คมือถือแฟนเลย

ทองผสมคุณคุณเป็นผู้หญิงในนิยามมากเลยนะ
สำหรับ ผู้ชายนะ แต่ รู้ไหมว่าผู้ชายชอบแบบนี้ใช่ไหม หรือเราควรเช็ค
ใช่แต่รู้ไหมว่าผลการวิจัยของคนอเมริกันเขาเคยทำผลการวิจัยเมื่อปี สองปีนะ ค่ะ
คนที่ค้นเพศที่ค้นมือถือมากที่สุด

เออแอนเป็นคนเชื่ออะไรอย่างนี้รู้ป่าวว่าครับ

อย่าไปเปลี่ยนทิศทางของน้ำอะ

เหมือนกับว่า อย่าไปบล็อกทางน้ำมันอะ
หมายความว่ามันจะมีเส้นทางของมันอะ
ปล่อยให้มันเป็นไปแล้วเป็นการพิสูจน์คน

เราอย่าไป อย่าไปล้อมอะไรทั้งสิ้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเดี๋ยวเราจะ รู้เองว่าคนคนนี้ควรที่จะไปต่
หรือจะหยุดแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

คนมันจะทำมันก็ต้องทำอะ ครับ
แล้วมันเสียเวลาชีวิตด้วย

นี่คือหลักใช้ชีวิตในการครองคู่โดย

ใช่ไม่ค้นไม่คุยไม่อะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

คือแอนเจอคนเยอะกว่าเขาเขามาระแวงแอนเถอะ

มันเหมือนกับแบบว่าเรายังต้องมีความต้องการ
ยังมีเป้าหมายหรือยังมีความหวัง
หวังที่ว่าจะให้อยู่มีชีวิตอยู่ไปนานๆอย่างนั้นก็ได้ค่ะ
ไม่ได้พูดถึงหวังว่ามีเงินทองหรืออะไรนะคะ
การเราจะมีชีวิตอยู่ไปนานๆเราต้องพร้อมในด้านไหนบ้าง

อยู่ดีจะเข้าไปตัดผักตัดหญ้าอยู่ตามต่างจังหวัด

มีความ มีความฝันมีอะไรอย่างเงี้ย อืม ครับ
แอนเห็นหลายคนแล้วพอเริ่มอายุ สี่สิบ ก็เอ๊ะหรือจะยังไงดี
คือแล้วแต่คนนะบางคนก็จะชอบแบบนั้นก็แล้วแต่
แต่สำหรับแอนอะแอนรู้สึกว่ายิ่งอายุ สี่สิบอะสนุกจะตาย
ความทะยานอยากของแอนทองประสมครั้งล่าสุดคือทะยานอยากจะจะทำอะไรฮะ ก็เรื่องหลักจ
แอนก็แน่นอนแอน ต้องหาเลี้ยงตัวเองต่อ อืม
ค่ะ เพราะเป็นนักแสดงมันก็ก็ก็เป็นอีกเส้นหนึ่งอะไรเงี้ย